คลิปไว้ได้เขาบอกว่ายี่สิบชายชะกันเนี่ยนะฮะ
บุกงานแฟร์รุมยำพ่อค้าแม่ค้าเจ็บกว่าสิบราย
บางคนเลือดข้างในสมองนะฮะอาการสาหัสนะครับ
บางคนเนี่ยดั้งหักจมูกหักเลย เออเนี่ย ด้านหลังคุณ
เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้ไว้หน่อย
เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าบางรายแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพ่อค้าแม่ค้าตกออกตกใจนะฮะ
ยังมีอาวุธอื่นด้วยนะคุณนะมีบางคลิปเนี่ย มีหลายเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปไว้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ

มีเหล็กมีท่อนไม้เอามาไล่ตีพ่อค้าแม่ค้า

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่แม่ค้า
งานวัดงานแฟร์ที่จัดขึ้นในพื้นที่เขตบางคอแหลม

เมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
เห็นชายชะกันยกพวกเข้ามาทำร้ายร่างกาย
คนที่ดูแลสถานที่ในการจัดงาน

ซึ่งขณะเกิดเหตุมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของ
อยู่บริเวณใกล้เคียงพยายามเข้าไปห้าม
แต่ก็ถูกทำร้ายไปด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุการณ์นะฮะนายบัญชาปานิวัฒน์

ซึ่งได้รับเรื่องร้องขอความช่วยเหลือ
พร้อมกับพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสนวัดพญาไกร
เพื่อเอาผิดกลุ่มชายชะกันดังกล่าวนี้นะครับ

ว่าเขาไม่เคยรู้จักหรือว่ามีเรื่องบาดหมาง
กับกลุ่มคนที่มารุมทำร้ายเลย

เขาพยายามเข้าไปช่วยไปห้ามปราม

เริ่มจะมาหาเรื่องพ่อค้าแม่ค้า
ก็มีน้องชายเขาถูกหาเรื่องด้วย
แล้วก็มีทางพ่อตาเขาก็ถูกหาเรื่องด้วยนะฮะ
ทีนี้เขาพยายามไปช่วยคนในครอบครัวเขา

บีบคอจนเป็นรอยแดงเลยเมื่อกี้ดั้งหักเลยฮะ

เพราะว่ากลุ่มชายชะกันกะจะตีหัวคุณ

ฟังเสียงผู้บาดเจ็บเขาหน่อยนะครับ
ผมพยายามจะเข้าไปห้ามไม่ให้เขาไปไล่ตีน้องชายผม

เพราะว่าในงานนี้มีพ่อตาผมมีน้องชายผม

คือเขาพยายามจะไปไล่ตีคนพวกนี้
ผมก็เลยจะเข้าไปห้ามเขา

รุมบีบคอแล้วก็ชกต่อย
บริเวณใบหน้าหลายทีอยู่ครับ

ใช่ครับผมเนี่ยผมยกมือบังเขากะจะตีหัว
ผมเลยยกมือป้องกันไว้

ที่คอนี่คือโดนรอยบีบนะ

โดนต่อยครับ
เนี่ยตัวผู้บาดเจ็บนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ส่วนทางด้านของนายบัญชาที่พอพาพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้มาแจ้งความบอกว่า
คือได้รับเรื่องมาจากพ่อค้าแม่ค้าแหละฮะ
ว่ามีกลุ่มชายชะกันมารุมทำร้าย
ใช้ทั้งไม้เบสบอลเหล็กท่อนไม้ไล่ตีในงาน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายก็คือเลือดข้างในสมอง
มีผู้หญิงอีกหนึ่งรายก็ถูกบีบคอ
แล้วก็มีพ่อค้าคนนี้เสื้อสีแดงเมื่อกี้
ที่ทั้งถูกชกถูกต่อยจมูกหัก

รวมผู้บาดเจ็บแล้ว สิบ คนนะคุณ
อยากฝากให้ภูมิกับสนวัดพญาไกรช่วยเหลือหน่อย
คนเขาหาเช้ากินค่ำจะเอากันให้ตายเลยหรือไง
คุณแล้วเรื่องปัญหามันเกิดจากอะไร

ทีนี้เราพูดคุยกับนายนิรุธรุ่งโรธ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ดูแลสถานที่ในการจัดงาน

บอกว่าขณะนั้นตัวเขาเองกำลังนั่งคุยงาน

ปรากฏว่ามีกลุ่มชายชะกันกลุ่มใหญ่เข้ามาในงาน

และยังทำร้ายร่างกายพ่อค้าแม่ค้าอีกหลายคนนะครับ
อย่างที่บอกไปอาการมีทั้งหนัก

แล้วถามว่าสาเหตุมาจากเรื่องอะไร
ถึงมีการบุกมาทำร้ายกันแบบนี้ครับ
สาเหตุน่าจะมาจากปมความขัดแย้ง
เกี่ยวกับพื้นที่ในการจัดงานในช่วงลอยกระทงคุณ

นี่คือขนาดยังไม่ลอยกระทงก็มีเรื่องแล้วเหรอ?

เตรียมพร้อมสถานที่ในการจัดงาน

เพราะต่างฝ่ายต่างแย่งพื้นที่ในการจัดงานกัน
และมีการข่มขู่กันว่าเดี๋ยวจะมาทำร้ายคนในงานนะฮะ

มีชายชะกันเข้ามาประมาณสิบกว่าคน

โดดถีบโต๊ะว่า พวกมึงแจ๋วเหรออะไรประมาณนี้

ที่ร่วมกันล็อกคอออกไปอย่างเงี้ย

พอผมลุกปุ๊บก็โดนลูกน้องเขาสองคน

ผมก็กระเด็นไปติดแถวข้างด้านหลัง
ประมาณนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นการเรื่องงานนี่แหละครับเพราะว่างานในอนาคตก็คือมันจะมีงานที่ผมจะไปจัด
ที่ ลอยกระทง

เราได้งานมาแล้วเราขึ้นงานมาอะไรประมาณนี้ฮะ
เขาอาจจะไม่พอใจเพราะว่าเขาก็ หมายมั่นปั้นมือว่า

หมายถึงว่าแย่งสถานที่จัดงาน น่าจะประมาณนั้นครับ
น่าจะเป็นเรื่องของการแย่งสถานที่ในการจัดงานลอยกระทงที่จะถึงนี้นะคุณผู้ชมฮะ
คือทางการข่าวมีการรายงานออกมานะครับ
ว่าก่อนหน้านี้ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุนะคุณนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมาเคลียร์ปัญหาไอ้ที่เกิดปัญหานี้ขึ้น
แต่ข้อความที่โพสต์ไว้เป็นข้อความที่ค่อนข้างจะหยาบคาย
แล้วก็มีการส่งต่อต่อกันมาในกลุ่มของผู้บาดเจ็บด้วยนะ

เพราะข้อความที่เขาโพสต์ออกมาทางฝั่งผู้ก่อเหตุโพสต์ออกมานะ
บอกว่าหาว่าพวกกูเป็นอันตภัณฑ์แกล้งงานพวกมึงเหรอ

เสียงเนี่ยปากดีกันนักเลยใช่ไหม
เดี๋ยวสามทุ่มเดี๋ยวจะไปหา

คุณผู้ชมก็เลยเป็นที่มานะฮะให้กลุ่มชายชะกันพวกนี้มาหา

อยู่ให้หน้าเป็นรอยตีนกาเถอะ
อย่าอยู่ให้หน้าเป็นรอยติอะไรอย่างนี้คุณ
ไม่มีคำว่ากาอย่างนี้เหรอ ครับเออ
ก็เหมือนเป็นการโพสต์ขู่กันไว้ก่อนแล้ว
ท้ายสุดก็มาเกิดเหตุจริงนะครับ
ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บทยอยเดินทางเข้าแจ้งความเพิ่มเติมนะครับ

แล้วก็คนจัดงานในนี้บาดเจ็บกัน สิบเอ็ด คนนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสนวัดพญาไกรเพื่อ